แล้วขึ้นมาที่เนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้าน ตายเลย ช่วงสงกรานต์ ชลบุรีนะครับ เยี่ยมบ้านแล้วก็ปวดหัวแล้วก็ตาย
ก็เลยคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องราวของ ครับ น่าจะเป็นสาเหตุที่ชาวบ้าน ชาวบ้าน
หรือว่าหมู่บ้านทำผิดอะไรบางอย่าง จ้ำเป็นจ้ำจ้ำที่เขาเขาเขาไม่รักษาความที่เขาตั้งกฎไว้ เออ
กฎระเบียบต่างๆที่ตั้งไว้ก็ ทำไว้มันไม่เอาเลย บอกว่ายิงปืนในบ้านได้ไหมไม่ได้ก็ยิง
คือแสดงว่าณหมู่บ้านนี้กฎเขามีกันอยู่แล้ว กฎสิบข้อถึงขนาดต้องเขียนไว้ตรงที่ทางเข้าหมู่บ้านเลย มีครับ
กฎสิบข้อที่ชาวบ้านห้ามฝ่าฝืนโดยเด็ดขาดข้อที่หนึ่งห้ามใช้แรงงานสัตว์
รถไถทุกชนิดในวันพระ ข้อที่สองห้ามนำศพคนตายทุกประเภทเข้าในหมู่บ้าน
แต่ให้นำเข้าวัด ข้อที่สาม ห้ามฆ่าสัตว์สี่เท้าในวันพระ
ข้อที่สี่ ห้ามตักข้าวและสีข้าวในวันพระ ข้อที่ห้า
ห้ามฆ่าสัตว์สี่เท้าและชำแหละในหมู่บ้าน ข้อที่หก ห้ามทำงานในหมู่บ้าน
เมื่อมีศพคนตายในหมู่บ้าน ข้อที่เจ็ด ห้ามเผาถ่านภายในหมู่บ้าน
ข้อที่แปด ห้ามขนฟืนขนไม้หญ้าคาเข้าบ้านในวันพระ
เฉพาะย่าคานั้นก่อนบุญเบิกบ้าน ข้อที่เก้าห้ามยิงปืนจุดพลุ
จุดประทัดในหมู่บ้านยกเว้นมีเหตุจำเป็น
และข้อที่สิบ ห้ามทำงานก่อนบุญเบิกบ้าน
กฎทั้งสิบข้อนี้ หากมีผู้ใดฝ่าฝืน ปู่ตาจะลงโทษ
ขั้นมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตแบบที่ผ่านมา
เห็นบอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โห
ลำบากใจมากเลยเพราะอะไรฮะที่ลำบากใจ
ก็สี่ห้าวันก็ตายสี่ห้าวันก็ตาย

ก็จัดงานช่วยกันพอจัดงานช่วยกันเสร็จงานนี้ก็

คนหนึ่งอยู่ที่วัด ได้ยินเสียงตึ้มเอาอีกแล้ว

คือกฎนี้แสดงว่าเขามีมาตั้งแต่โบราณโบราณ
ครับกด ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดเรามาแล้ว ครับ

ทุกครั้งที่มีใครละเมิดกฎเหล่านี้ปุ๊บต้องมีคนตาย

เคยมีคนฆ่าสัตว์สี่เท้าแล้วมีอันเป็นไปกันไหมฮะ

เป็นก็เป็นไม่สบายใจเนี่ยนอนไม่หลับอะไรนี่แหละครับ
ฝันอาจเห็น ปู่ตาฝันเห็นอย่างนี้นะครับ
พ่อกำลังจะบอกว่าถ้าสมมติในบ้านเนี่ยมีคนฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมาฆ่าแมว

ขอโทษนะฮะในหมู่บ้านของพี่เนี่ยมีกันกี่คน

ที่พูดมานั่นแหละครับ มีก็ มีอันเป็น ไปบ้างเจ็บ ไข้ได้ป่วยบ้าง ฝันไม่ดีหรือเป็น อะไรเป็นไปเรื่องครับ ชน
ถึงวันนี้ เมษายนยังมี การตายอยู่เลย นอนไม่หลับอะไรเนี่ยแหละ

เคร่งครัดขึ้นมาใหม่แล้วมันก็ไม่ค่อยมีใครทำผิด ไม่กล้ามี ใครล่วงที่ แต่มานี่ อืม
ไม่มีครับ กฎนี้ไม่ใช่พวกผมเป็นคนตั้งนะครับ ตั้ง
คนแก่ตั้งมา เป็นการรื้อฟื้น กฎขึ้นมาใหม่เฉยๆนะครับนั่น

ถึงได้เอาขึ้นมาใช้ใหม่ คือได้ ตั้งกฎนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับ
ทำอะไรก็ทำไปไม่ดูกฎนะครับ

แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าถ้าคุณฝ่าฝืนในหมู่บ้านนี้นะฮะ
วิธีการขอขมาคุณจะต้องใช้เหล้าไหแล้วก็ไก่สามตัว
คนที่ทำผิดก็มาหาพ่อจ้ำพ่อจ้ำก็พาไป ไปทำพิธีขอขมานะครับ ศาลเจ้าปู่ตา ขอขมา

แล้วก็สารพ่อใหญ่สารปู่ใหญ่
ยอมแล้ว ทำผิด แล้ว ยอมรับ ผิด
มีปฏิหารณเสาตรงนั้นเคยเห็นมีใครเห็นปฏิหาร
แบบว่าองค์ท่านออกมาปรากฏตัวให้เห็นเห็นอย่างนี้เคย

ช่วงนั้นก็แบบมันก็นานแล้วนะยี่สิบกว่าปีแล้ว
คือพวกผมตอนนั้นบวชบวชเป็นพระนี่
ฮะ ก็ไปตามภาษาวัยรุ่นเนาะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีเพื่อนมันก็ไปลบหลู่
แบบว่ามันไม่กลัวอะไร พูดไปตามภาษามันนั่นแหละ
ไม่กลัวผีไม่ว่าผีไม่มีในโลก

ก็ใหญ่แล้วก็สูงประมาณเท่าต้นตาลนี่แหละดำเลย
เข้ามาหามันเลยแล้วมันก็ ไม่รู้ เรื่องเลย ไร่ ผึ้ง
ช่วงนั้นก็ประมาณหกทุ่มถึงตีหนึ่งนั่นแหละ
มันแข้งขามันอ่อนไปหมดเลย
หมดเลย มันมัน อยู่ในผ้าเหลืองด้วย
เหมือนถูก ผลักถูกน้ำร้อนน่ะ

ผักโดนน้ำร้อนคืออ่อนปอกเปียกเลย
ครับพระที่นั่งรวมกันก็ ห้าถึงหกรูปครับ ฮะ
ไอ้คนที่เป็นมันก็นอนอยู่กลางนั่นแหละ
แล้วยังไงตอนนั้นคือพอเขาอารวาสขึ้นมาหรือไง

ผมคิดว่ามันก็เป็นท่านที่แหละมาสั่งสอน
คือไปลบหลู่ท่านท่านก็เลยมาสั่งสอน

เห็นบอกว่ามีคนจากชนบุรีเนี่ยนะฮะ

วันดีคืนดีคุณพระดำขับรถมา

คนก็ไปทำงานอยู่พัทยากลางแหละครับ

ไม่ไม่รู้จักบ้านหนองกรุงด้วยซ้ำไป

ไปเข้าฝันว่าอะไรนะตาคนนั้นก็พูด
ให้ฟังว่า ตามหามานานแล้ว

มาเจอแล้วก็มากราบคารวะ

คือสรุปแล้วเนี่ยคือที่นี่นะฮะ

ก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ท่านนะ

หรือที่ตอนนี้เขาเรียกกันว่าศาลปู่ใหญ่
นะฮะกับอีกที่หนึ่งก็คือสารปู่ตา
ซึ่งอันนั้นเนี่ยมีมาแต่โบราณโบราณ

ที่ห้ามทำเด็ดขาดถ้าใครคิดจะอยู่ในหมู่บ้านหนองกุง

ไม่ได้เดือดร้อนแค่ตัวบุคคลนั้นนะฮะ